อีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้เป็นภาพนิ่ง

ภาพของคนขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วหัวหายค่ะ

โอ้โหแชร์กันชาวเน็ตก็เห็นภาพนี้

เกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์นี้
คนถ่ายภาพเนี่ยเขายืนยันนะ
ไม่ได้ใช้แอปอะไร ไม่ได้ตัดต่อภาพ ใช่
ถูกคนถ่ายภาพนี่คือคุณพี่เสื้อเขียวด้าน ขวามือ นี้ ขวามือล่างอะ ค่ะ
อันนี้เราวงกลมเอาไว้ให้คุณผู้ชมดู

เสื้อก็ไม่ใส่ มือถือมีดด้วย ใช่
ถูกมีถือมีดอยู่ด้านซ้ายนะคะ
ภาพนี้ชาวเน็ตเขาก็แห่แชร์กัน
เป็นชายถอดเสื้อขี่รถจักรยานยนต์
แต่ไม่มีศีรษะนะคะ
เหตุเกิดขึ้นภาพถ่ายได้จากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ชาวเน็ตก็โอ้โหพันทิพย์เป็นกระทู้ร้อนเลย
ตัดต่อหรือเปล่าภาพนี้เอ๊ะมันมายังไงนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ได้ไปตรวจสอบ
พบว่าคนถ่ายภาพนี้เนี่ยพี่เสื้อเขียวเมื่อสักครู่คนนี้นะคะ
คือนายวราวุฒิเอกประยูนอายุ สามสิบเจ็ด ปี

บอกว่าภาพนี้ถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือของตัวเอง
เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ถ่ายหน้าร้านขายของชำที่ตนเป็นเจ้าของ
โดยตอนแรกตั้งใจที่จะถ่ายภาพน้ำท่วมขัง
ร้องเรียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แต่พอมาดูภาพทีหลังติดภาพคนนี้
ที่เป็นชายไม่มีหัวถอดเสื้อ
ขี่รถจักรยานยนต์รุ่นเวฟสีดำ
ทะเบียนขอไข่ยอยักษ์ททงห้าสองเจ็ดสุราธานี
ในมือเนี่ยด้านซ้ายถือมีดอยู่และไม่มีหัว
เจ้าตัวเองก็ยืนยันว่าภาพนี้ไม่ได้มีการตัดต่อ
หรือแต่งภาพแต่อย่างใดไปฟังเสียงกันค่ะ
ถ่ายเองกับมือไม่ได้ไปตัดต่ออะไรเลยครับ

คือวันนั้นไม่ได้มี

ยืนยันด้วยด้วยอะไรก็
ก็คือไม่ได้ตัดต่อถ่ายจากกล้องมือถือจริง
คือคุณคุณพี่ที่ถ่ายภาพเนี่ย ถึงขั้นบอกแบบนี้เลยนะ ค่ะอืม
ถ้าใครรู้ว่าเป็นตัวเองที่ไม่มีศีรษะอยู่ในรูปเนี่ย
ไปทำบุญหน่อยดีไหมเป็น ลางร้ายหรือเปล่า ใช่
เพราะว่าในรูปเห็นทะเบียนรถชัดเจนนะคะ

คุณพี่เขาเลยฝากบอกผ่านสื่อไปเลยว่าไปทำบุญหน่อยไหม
เพราะคนโบราณก็ถือว่าเห็นภาพแบบนี้เนี่ยลางร้ายนะ

ชาวเน็ตหลายคนก็มาคอมเมนต์แบบนี้เหมือนกัน
ทีนี้มาฟังมุมด้านของวิทยาศาสตร์กันบ้าง
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะคะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเนี่ย
บอกว่าภาพนี้เนี่ยน่าจะเกิดจากความผิดพลาด
ของโปรแกรมพานอรามาในกล้องมือถือ

บอกว่าจากที่ดูภาพ
สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุ
ความผิดพลาดของกล้องโทรศัพท์
รวมถึงการใช้โหมดถ่ายภาพพาโนรามา
แล้วก็การใช้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมในการตัดต่อก็เกิดขึ้นได้

เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นความผิดพลาดเรื่องซอฟต์แวร์
ส่วนไปสืบเสาะเพิ่มเติมลองไป search ดูใน Twitter นะคะ
ก็จะพบหลายคนที่ถ่ายภาพแปลกๆได้จากโหมดนี้
พบว่าบางภาพก็เป็นคนหัวขาด มีลักษณะคล้ายๆกับภาพคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วหัวหาย
อันนี้เราก็วงกลมไว้คุณผู้ชมดูนะคะ
ส่วนถ้าไปสืบเสาะอะถ้าสมมติคนสันนิษฐานว่าตัดต่อหรือเปล่า
ก็มีแอปพลิเคชันตัดต่อภาพแนวนี้เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ
ทดลองโหลดแอป แอปนี้ก็เป็นแอปสำหรับช่างภาพที่หลายคนใช้กัน
ปรากฏว่าจริงแล้วเนี่ยเราสามารถลบรถออกไปทั้งคันจากรูปเลยก็ได้แบบง่ายๆในมือถือ
นี่ไง มีขาเล่นชิงช้าอยู่
ใช่ คือเดี๋ยวนี้เทคโนโลยี ใช่ค่ะ เทคโนโลยีมันก้าวหน้าไปถึงขั้นนั้นแล้วแบบลบออก ได้แบบ เนียนๆ ด้วยแอปแค่นี้ ตัวหาย ไปไหน อัน นี้อะไรอะ
อันนี้เป็นคนที่อะท่อนบนหายหายไปไม่มีหน้าตาที่ชัดเจนนะคะ อันนี้ก็หัวหาย

ใช่นะคะซึ่งก็ขณะที่รถหายทั้งคันศีรษะภาพอื่นหายได้ทั้งคัน
ก็ทำให้ภาพหดหัวขาดนี้ก็อาจจะเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นก็ได้

ถ้าเชื่อว่าเป็นลางถ้าคนในภาพเชื่อบังเอิญบังเอิญก็ทำบุญก็ดี
แต่ว่าถ้าตามหลักการแล้วมันก็เกิดขึ้นได้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะ